ศึกยอดมวยไทยรัฐจับชิงแชมป์รุ่นซุปเปอร์แบนตัมเวทพิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอนด์
เดิมพันแชมป์กันระหว่างเพชรฆาตเมืองยะโมมรกตคมสายใหม่
ดวลกับหมัดน้อยเชิงแปดริ้ว การกอกัมปนาท
แชมป์จะเป็นของใครลุ้นกันสดๆในรายการศึกยอดมวยไทยรัฐ
เสาร์ที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมนี้ บ่ายสองโมง
ศึกยอดมวยไทยรัฐ มวยดี ดูฟรี ไม่มีการพนัน